ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดแห่งนี้
ฉะเชิงเศร้า
ไปที่นี่ใครจะเชื่อ คุณได้ทานเมลอนที่ฉ่ำหวานอร่อยมาก

ใช่แล้วผมบอกเลยมันคือสวรรค์ของคนรักเมลอน
น้องใบตองคุณต้องชอบแน่ นั่นน่ะสิ
อย่ารอช้าติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
สารคามจังหวัดฉะเชิงเซล
ฉะเชิงเซาพามาถึงนี่เลยครับ
โอ้โหนี่มันบัคเมลอนบ้านเมลอนครับ
คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เพราะแค่เดินเข้ามาก็รู้สึกสดชื่นเย็นสบาย

มีมุมสวยอยู่รอบฟาร์มให้ได้ถ่ายรูปเก๋ด้วย
ซึ่งที่นี่เขาปลูกเมลอนกันแบบปลอดสารพิษหลากหลายสายพันธุ์
เรียกว่ากินเที่ยวครบจบในทริปเดียวเลยล่ะครับ

โรงเรือนที่นี่นะใหญ่โตโออา
ลูกเมลอนแล้วก็เริ่มเทิมน่ากินมากเลยนะครับ
เหตุผลเพราะว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากพนักงานที่นี่

หน้าตาต้องดีผลเมลอนมันถึงจะดีตาม
อีกคนนี้ต้องสวยปานนางฟ้าแน่นอน

ทำไมที่นี่ถึงได้มีเมลอนเยอะแยะขนาดนี้ครับ

ที่มาที่ไปคืออันดับแรกเลยอะเจ้าของอะค่ะที่ที่ทำที่นี่และบุกเบิกที่นี่เลย
ก็คือแกชอบทานเมลอนมาก แกก็เลยแบบว่าตั้งใจจะมาปลูกเมลอนที่นี่เลย ครับ
พื้นที่ในการปลูกเมลอนนี่เท่าไหร่ได้ครับเนี่ย
ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ค่ะ สิบเอ็ด
ไร่แล้วนอกเหนือจากพื้นที่ในการปลูกเมลอนแล้ว

มีค่ะมีก็สำหรับเด็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาให้อาหารน้องแกะได้
แล้วก็มีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ มาได้ทั้งครอบครัวเลย
แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นเห็นบอกว่าอาหารอร่อย

เพราะฉะนั้นตลอดกินมาทั้งทีไม่พลาดอยู่แล้ว
บอกได้คำเดียวเลยว่านี่คือสวรรค์ของคนรักเมลอนจริง
แต่ละเมนูนะครับเอาเมลอนสดจากในสวนที่เราไปดูกันมา
เอามาทำเป็นอาหารมารังสรรค์เป็นแต่ละเมนู
น่ากินน่าทานมากและทีเด็ดของที่ร้านที่ผมบอกว่า

เมลอน เบคอน กรอบกรอบ เอา แล้วตามชื่อ เขาเลย ใช่
อยากรู้ว่ากรอบแค่ไหนต้องหยิบขึ้นมาแล้วทานดูนะครับ
นี่เห็นไหมโอ้โหชิ้นยาวเฟ้ยเลย

ต้องกรอบเพราะว่าชื่อ ก๊อบกรอบอืม

น้ำจิ้มตัวนี้มันเป็นน้ำจิ้มแบบไหนครับ

ที่เราคิดค้นมาเฉพาะที่ร้านเลย

มันจะได้กลิ่นอายความเป็นใช่ แต่มันก็มีความเป็นญี่ปุ่น มีส่วนผสมของงาขาวด้วย ใช่ค่ะ อ๋อ อร่อย
กับเมลอนนี่ ใช่ใช่ค่ะ มันจะสดชื่นมาก เหมือนเป็นการล้างปากอะไรอย่างเงี้ยตัดเลี่ยน อร่อย

แล้วผมการันตีเลยว่าเมนูนี้อร่อยจริงนะครับ

เป็นนมเมลอนที่อัดน้ำแข็งแบบเข้มข้นเลยนะคะ

คือทานแล้วได้กลิ่นของเมลอนแน่นอน

มันก็จะละลายตัวนมเมลอนพอดี
ใช่แล้วก็จะค่อยๆละลายไป เรื่อยๆค่ะ อืม
จะมีอยู่สองอย่างที่คุณสามารถเติมเข้าไปได้
คือไซรัปอีกด้านหนึ่งก็คือช็อกโกแลตถ้าอยากจะได้แบบเข้มข้น สองอย่างแบบนี้นะครับ เออเข้าท่าแล้วก็คุณจะเพลิดเพลินมากเพราะคุณได้ทานนี้ด้วย ใช่ใช่

แล้วก็มีเมลอนให้ด้วยซีกหนึ่ง

บาทค่ะ ร้อยยี่สิบเก้า

แล้วใครที่ชอบวอฟเฟิลแล้วก็ร้านนี้เขาก็มีไว้บริการเหมือนกัน
และถ้าคุณสั่งมาปั๊บคุณจะได้เป็นเซตแบบนี้
นี่ก็จะมีวาฟเฟิล ไอศครีมวานิลา

แถมเมลอนให้อีก ใจดีจริงๆ
ตักขึ้นมาแบบนี้เลยคุณเลือกมาสักชิ้นหนึ่งแบบนี้นะ
ให้มีวิปครีมด้วยก็ได้แล้วแต่จะชอบเลยนะครับ
วาเฟิลเมลอนไอศครีมวานิลา

ใช่ค่ะทานได้ สามถึงสี่ คนเลยเมนู

เมนูเด็ดที่บ้านเมลอนเขายังมีอีกเพียบ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งสไตล์ไทยอย่าง
สปาเกตตี้แซลมอนซีด
บอกเลยว่ารสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยอย่างแน่นอน
หรือจะเป็นยำสลัดเมลอน
ที่นำเนื้อเมลอนหวานมาคลุกเคล้ากับเครื่องยำ
หรือจะทานสดที่นี่เขาก็มีเหมือนกัน
เมลอนเนื้อสีเขียวรสชาติหวานชำ
หรือจะเป็นเมลอนเนื้อสีส้มรสชาติหวานกรอบ
ส่วนเมนูของหวานที่นี่ก็มีให้เลือก
ไม่ว่าจะเป็นเมลอนนมสดทอด
และเมนูของหวานดับร้อนประจำร้าน
ที่ถ้ามาแล้วไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึง
นั่นก็คือบิงซูเมลอน
เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะลองมาทานดูที่ฉะเชิงเซา

แล้วเลี้ยวซ้ายออกมาที่ฉะเชิงเทราค่ะ
แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจนถึงแยกนะคะ ที่เขาบอกว่า

ตรงมาเรื่อยๆจากแยกตรงนั้นประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ

ร้านของเราเนี่ยเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างครับ

แต่ว่าอย่างเช่นวันหยุดนักขัตฤกษ์เราเปิดตลอด
วันจันทร์อังคารพฤหัสเราจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม ครับ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ ค่ะ
อร่อยขนาดนี้ผมก็มี

เพื่อเป็นการการันตีคอนเฟิร์มความอร่อยนะครับ

สัปดาห์หน้าผมและรถอีซูซูคู่หูการเดินทาง
จะพาไปเปิดประสบการณ์ความอร่อยที่ไหนนั้น
ติดตามกันได้ในช่วงตลอดกิน
โอ้โหถูกใจสายเมลอน